แม่บ้านประจันบาน
แม่บ้านพารวย
คุณหยง เวทกาโตชูวงศ์
ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะกับแม่บ้านพารวย
ใครจะเชื่อค่ะว่าแค่เติมไอเดียเข้าไปนะคะ
บนขนมแบบบราวนี่ที่แบบเราเคยทานปกติ
แต่อันนี้ของเขาใช้วัตถุดิบดีมากนะคะ
เราจะได้เงินเป็นล้านล้านแบบคุณหยงได้
นั่นน่ะสิแต่ว่าแต่คุณหยงทำได้
คุณผู้ชมทางบ้านก็ทำได้เหมือนกัน
มันเป็นเฟรนชายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ
เมื่อกี้คุณหยงทำให้เราดูไปแล้ว ถูก ง่ายไม่ยากเลย งั้นเดี๋ยวตาพวกเราทำบ้าง ได้ค่ะ
คุณหยงคะขอทางค่ะ เชิญค่ะ
ช่วงต่อจากนี้ไปคุณผู้ชมค่ะนี่คือการแบตเทิลกันระหว่างเราสามคนค่ะ
เค ชิม คว้า คว้าเลยค่ะลูก เมื่อกี้ยังไม่ได้ชิมชาเขียวเลย ขอให้คุณตกแต่งก่อนชิมค่ะ
อุ้ยเหรอคะ แม่คะแม่เลือกเลยค่ะแม่จะทำอะไรดี อ๋อเหรอคะ
งั้นกาวก็เปลี่ยนบ้างกาวเป็นสีนี้
คุณหยงเคยมีไหมคะว่าเวลาเราจะตกแต่งแล้วไอเดียมันตัน
มันไปไม่รู้จะเอาดีไซน์แบบไหนดี
จริงมีไหมถ้าเวลาไหนตันก็ดูในอินเตอร์เน็ต

แล้วก็วัตถุดิบต่างเขามีอัปเดตตลอดเวลาอยู่แล้ว
ครึ่งเดียวเลยค่ะมุมก็ได้ค่ะ เออมุมมุมเนาะมุมตัด อ๋อแล้วอย่างนี้ส่วนใหญ่กลุ่ม target ที่มาทานบราว
เราเป็นคนกลุ่มไหนคะ ก็จะเป็นน้องๆนักศึกษาค่ะ แล้วก็วัยทำงาน แล้วก็คนที่อยากให้ของ
ขวัญให้ของฝากลูกเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง วัยทองอย่างคุณแม่มีไหมคะ

เขาต้องมาเติมความหวานไงน้ำตาลตก

ของแม่แบบนี้ ฟลุก เกิกพล ของแม่ดีอะ ของแม่ฟุกเหรอ?
เออเราสามารถ พอ จุ่ม อันนี้เสร็จแล้วอีกอันนึงได้ไหมอะ แม่ทำอีกอันเลย สิ
ได้ แล้วแต่ เรา อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อมันจะเน่า เนาะ แต่มันจะสีเน่านะ
จริงๆมันต้องรอให้แข็งก่อนแล้วค่อยชุบอีกสีหนึ่ง
คุณหยงน่ารักมากเลยอะมันสนุกด้วยนะเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ โหนี่ถ้าเปิดร้านให้เด็กๆแบบว่าเล่นนี่แบบ
เด็กชอบมากเลย เออแล้วมีเคสออเดอร์แปลกบ้างไหมคะคุณหยง?
มีแบบว่าโทรมาสั่งแล้วแบบขอให้ส่งวันนี้เลยเพราะว่าทะเลาะกับแฟน
อยากง้อ ใช่เขียนว่าแบบ sorry อะไรอย่างเงี้ยแล้วให้เขียนการ์ดด้วยร้านเราก็ทำให้นะคะ

ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าไม่เยอะเท่าไ
ยังไม่รู้ไงฮะแต่ตอนนี้รู้แล้ว เสร็จแล้วแน่ เรียบร้อย
น่ารักเนอะเอาจริงทำง่ายด้วยน่ารักด้วยอร่อยด้วย

ใช่ แหมเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเสร็จแล้วเนี่ยค่ะเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ
สามารถเอาไปขายได้ไหม ใช่เอาเอาไปขายที่ร้านไหม ติดต่อไหมติดต่อพวกเราไหม

อันนี้หมอพีชของคุณแม่คืออันนี้ ก็โอเคนะ ใช่ พอได้พอได้
ได้นะ ใช่ เออก็โอเคนะเรา เอ๊ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปแบบแตกไอเดียใหม่อย่างนี้นะคะ
เวลาคนมาร้านเขาอยากจะกินแบบเดิมก๋วยเตี๋ยวจำไม่ได้เนอะ
คุณหยงแตกลายทำสินค้าอื่นอะไรบ้างคะ
แต่เปิดมาเป็นยังไงคุณแม่รู้ทุกเรื่องได้ไง

ไม่ค่ะวัตถุดิบเดียวกันแต่คนละรูปทรง

คุณแม่นี่ก็รู้ทุกเรื่องเลยเนาะ

ภาพออกว่าถ้าติดตัวอักษรอะไรอย่างนี้มันจะน่ารักขนาดไหนเนาะ

อร่อย แล้วรสชาติบางคนที่เขารู้สึกว่าไม่คุ้นเคยกับขนมแบบฝรั่งนะ

กำไรต่อชิ้นประมาณกี่บาทคะ
ตัวบราวนี่พอปใช่ไหมคะตัวบราวนี่
ตัวบราวนี่พ็อปเนี่ยแฟรนไชส์เนี่ยได้กำไรร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ

เราเราส่งในราคาที่แฟรนไชส์ซื้อไปแล้วขายได้กำไรร้อย

แต่ถ้าทำเองถ้าเกิดทำเองทำเสียก็อาจจะขาดทุนไป
ตัวใครตัวมันเนาะ
โอเค วันนี้เนี่ยนะขอบต้องแบบว่าพูดเลยนะว่านอกจากอร่อยแล้ว
ยังได้แบบไอเดียเก๋กลับไปด้วยหรือคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
ก็อาจจะต่อยอดได้ทำธุรกิจใหม่แบบนี้นะคะ
เป็นธุรกิจเป็นชายต่อจากคุณหยงได้เลยนะเลิศมากเลย
วันนี้อยากให้คุณหยงฝากข้อคิดดีกับการทำธุรกิจนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะข้อคิดของหยงเนี่ยที่เป็นคติประจำใจเลยก็คือว่า
ทำในสิ่งที่เรามีอยู่ก่อน ไม่ต้องจำเป็นว่าไปลงทุนเยอะๆสูงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมอ่าอืม
เพื่อดูผลตอบรับถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจเราค่อยขยับขยาย
นี่เริ่มต้นจากเล็ก
ได้ทางช่องทางไหนแล้วก็มีรูปแบบการขายยังไงบ้างเชิญเลยค่ะ
หรือว่าติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ก็จะเป็น

ใช่หลากหลายสาขาเลยเนาะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าเราได้ไอเดียเก๋จากคุณหยงนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณหยงมาก
อร่อยและน่ารักมาก

คุณผู้ชมนะคะถ้าเกิดว่ามีธุรกิจที่น่าสนใจนะคะ

ใช่ส่วนคุณผู้ชมล่ะค่ะที่เข้ามาดูไม่ทันไม่เป็นไร
เข้าไปชมย้อนหลังได้เลยค่ะที่เว็บไซต์ไทยรัฐทีวี
แต่วันนี้ความอร่อยของเรานะคะกับบราวนี่ฟอปก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะ
กลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาดีแบบนี้กับรายการ